รูปหนึ่งกำลังทำร้ายร่างกายเด็กวัดที่สติไม่สมประกอบเหตุผลเพียง
แล้วรู้ว่าเด็กวัดคนนี้ไปทำร้ายลูกเขาก็เลยไปกระทืบ
เด็กวัดแทนไปดูคลิปเหตุการณ์นี่ครับ
โอ้โห นี่พระจริงนะคะ พระจริงจริงนี่แหละครับโอ้โห
ทั้งเตะทั้งต่อยก้านคอไปหมดเลยเนี่ย แล้วเด็กวัดคือแบบก็ล้มลงไปเลย ด้วย
ถูกต้องครับอันนี้เป็นคลิปวงจรปิดที่กุฏินี่แหละครับ
จับภาพไว้ได้นะฮะแล้วก็เอาคลิปเนี้ยนะฮะ
เป็นเพจเฟซบุ๊คแจ้งเหตุสมุทรประการเอาคลิปนี้มาโพสต์
เหตุเกิดในวัดแห่งหนึ่งแถวสำโรงใต้นะครับ
ก็มีการเนี่ยเห็นไหมมีพระรูปนี้
วิ่งไล่ทำร้ายผู้ชายเสื้อขาวที่เป็นเด็กวัดสติไม่ดี
ก่อนใช้เท้าลัวเท้าไปลัวหมัดไปกระหน่ำเตะก้านคอต่อยไม่ยั้ง
ชายคนนั้นบาดเจ็บต้องยกมือไหว้ขอร้องร้องขอให้พระรูปนี้
หยุดทำร้ายเขานะครับทีมข่าวเราลงพื้นที่ไป
ลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งนี้ไปพบกับพระประหลัดอดีศักดิ
รักษาการเจ้าอาวาสก็บอกว่า พระที่ก่อเหตุเนี่ยคือพระสาธิต
นะฮะมาสารภาพแล้วเขาเห็นเด็กวัดคนนี้ชื่อว่านายเบิร์ต
เป็นเด็กวัดที่สติไม่ดีนั่งเล่นกับลูกชายเขาอายุเจ็ดขวบที่กุฏิ
แต่ทั้งคู่เล่นกันไปมาเกิดการยื้อแย่งของเล่นกัน ลูกชายเขาบวชเป็นเณรที่วัดนี้นะครับ
นะฮะจนเนรที่เป็นลูกของเขาเนี่ยล้มลงและร้องไห้
แค่แย่งของกันนะ พระเห็นเหตุการณ์ก็เลยวิ่งเข้าไปเอาเรื่องในเบิร์ต
แล้วก็ตามมาทำร้ายกระทืบเตะต่อยตามที่ปรากฏในคลิปเนี่ยด้วยความรักลูกมาก
นะครับส่วนในเบิร์ตเนี่ยเป็นชายที่ถูกพระทำร้ายเนี่ย
ทางรักษาการเจ้าอาวาสบอกว่าในเบิร์ตเนี่ยนะชื่อจริงคือยุทธนาคำชาติ
อายุสามสิบสองแล้วเป็นเด็กวัดนะฮะมีบ้านอยู่ที่หลังวัดนี่แหละ
แต่ว่าเขาเป็นคนสติไม่สมประกอบตัวเขาเองก็มีบัตรคนพิการอยู่
นะรับรองจากสถานพยาบาลอย่างชัดเจน นะทีมข่าวก็ไปถามในเบิร์ต
ในเบิร์ตเนี่ยนอนพักอยู่ที่บ้านเขามีการโชว์รอยบอบช้ำที่คาง
ตามใบหน้าต่างนานาให้กับผู้สื่อข่าวได้ดูอันนี้เป็นจังหวะที่นักข่าวเราไปเดินตามหาบ้านของในเบิร์ต
นะฮะแล้วก็ไปเจอเนี่ยสภาพบ้านเขาก็เป็นชุมชนแบบเป็นที่ ทั่วไปที่วัดเนี่ย ทั่วไป
นะฮะก็ไปเจอแล้วก็ไปอยู่ในบ้านอันนี้นักข่าวเราคุณนัทพงศ์ก็ตามไปเจอนะฮะ
เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ไปทำร้ายเนรเลยไม่ได้ไปแกล้งเนรตามที่พระนั้นบอก
นะแต่เป็นพระที่เข้าไปทำร้ายเขาก่อนด้วยซ้ำไปซึ่งตอนนี้เขากลัวมาก
นะกลัวจนไม่กล้าไปวัดแล้วอะเนี่ยต้องต้องปลุกดูสิดูหน้าเขาสิ
ยังปูดบวมอยู่เลยคือใบหน้าเขาชัดเจนว่าเขาคือเป็นคน
ไม่ได้สมประกอบเหมือนคนทั่วไปนะแล้วก็มีบาดแผลด้วย
บอกเขาไม่รู้ว่าพระเนี่ยจะกลับมาทำร้ายเขาหรือเปล่า
เขาก็กลัวไม่กล้ากลับไปที่วัดเอาไปฟังเสียงของ ในเบิร์ตนะครับ

เด็กเขาประสบอุบัติเหตุตอนสามขวบ
ต้องผ่าตัดสมองเพราะว่าหกล้มแล้วตะปูทิ้มเข้าไปที่หัว

ทีนี้ข้างเขาเนี่ยพ่อเขา

ก็ยอมรับว่าตอนแรกไม่รู้เลยเพราะว่า
เบิร์ตเองกลับมาก็ไม่ยอมบอกว่าไปโดนอะไรมา
มารู้เรื่องเพราะว่ามีมรรคทายกของวัดแล้วก็พระอื่นมาที่บ้าน
ก่อนจะบอกว่าเบิร์ตถูกพระสาธิตทำร้ายนะครับ
แต่คงเจ็บคงเจ็บมันเนี่ย หน้าก็ยังบวมๆอยู่ แล้วพ่อรู้ได้ไงครับว่าว่าว่าเบิร์ตโดนทำร้ายมา ก็มักทายกกับ คนที่วัดมาตาม หลวงพ่อ

มาตาม ครับ แล้วก็มาถามมาไถ่ ทีนี้เบิร์ตยอมเล่าเล่ายังไงบ้างครับ ใช่ใช่

คือแบบว่าเล่นกับลูกเขาเป็นที่เป็นเนรเล็กกัน

ลมก็แบบเส้นภาพที่เห็นคลิปไปเนี่ย

ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีนะฮะทางครอบครัวก็ไปแจ้งความแล้วนะครับ
ที่สพสำโรงใต้ตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนตำรวจก็ได้นัดให้ไปเจรจากับพระสาธิตกับทางครอบครัว
ก็พร้อมที่จะยอมความแหละไม่ติดใจจะคิดอะไรหรอกครับ
นะเพราะว่าพระสาธิตเองก็ก็ทำการศึกหรือว่าออกจากพื้นที่ ถ้าเกิดว่าพระสาธิตทำการศึกหรือว่าออกจากพื้นที่แห่งนี้ไป
ซึ่งก็เลยทำให้พระสาธิตนั้นแล้วก็ลูกสองคนที่เป็นสามเณรต้องย้ายไปจำวัดที่อื่นที่ชนบุรีแทน
คือเขาบอกว่าจะไม่เอาเรื่องถ้าศึกใช่ไหมคะพระสาธิตก็ตอบกลับมานะยอมรับผิดทุกอย่าง
แต่ขอบอกว่าไม่ศึกได้ไหม ย้ายวัด
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าศึกไปแล้วไม่รู้จะประกอบอาชีพอะไรทำมาหากิน
เลยบอกว่าขอไม่ศึกได้ไหม คือก็จะบวชพระตลอดไป
ก็เลยไม่แน่ใจแล้วว่าการมาบวชพระของพระสาธิตเนี่ยมาบวชทำไม
แล้วก็เอาลูกสองคนมาบวชเป็นเนรด้วย ถูก
ยืนยันว่าไม่ศึกแต่ขอย้ายวัด ขอร้องว่าอย่างนั้นนะคะ